มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เปิดเทอมปุ๊บงานก็เข้าปั๊บเลยนะคะ
มีคุณแม่คนหนึ่งไปร้องทุกข์กับนายอำเภอในจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าคุณครูเนี่ยมาตีลูกชายของเธอวัยอนุบันหนึ่ง
หลังเนี่ยแดงแล้วก็ช้ำไปหมดเลย
สาเหตุก็คือว่าลูกเนี่ยไปเล่นของเล่นแล้วไม่ได้เก็บ

นางอ๋อมบุญประคมชาวตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ไปร้องเรียนกับนายอำเภอบ้านผือ
ให้เอาผิดกับครูพี่เลี้ยงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวันธนียวิหาร
ซึ่งสังกัดอบตเมืองพานค่ะ
โดยคุณครูเนี่ยมาตีลูกชายของเธอก็คือเด็กชายปุณพัฒน์ปุดทุมหรือว่าน้องเตชิน

ตีจนเป็นรอยแดงแล้วก็ฟกช้ำอยู่ที่หลัง
ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
อันนี้คือรอยที่เราซูมให้ดูนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่น้องเตชินเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คุณยายเป็นคนไปรับน้องเตชินที่โรงเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี้
เตชินก็บอกคุณยายบอกว่าไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว
คุณยายก็ถามว่าทำไมทำไมถึงไม่อยากมา

เลยไปถามหลานสาวที่เรียนด้วยกันค่ะ
หลานบอกว่าน้องเตชินโดนคุณครูตี
เพราะไม่ยอมเก็บที่นอนแล้วก็ของเล่น
ยายก็เลยรีบเปิดหลังของน้องเตชินดูก็เห็นว่าเป็นรอยสีแดง
พอคุณแม่รู้เรื่องปุ๊บก็รีบเดินทางกลับจากกรุงเทพมาดูลูกเลยนะคะ
แล้วก็สอบถามบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องก็เล่าให้ฟังว่าถูกครูตีจริง
คุณแม่ก็เลยไปถามความจริงกับครูพี่เลี้ยงอีกทางหนึ่งด้วย
ฟังความสองข้างนะฟังลูกแล้วก็ไปฟังคุณครูด้วย
คุณครูบอกว่าตีจริงค่ะแต่ไม่ได้ตีแรงเพียงแค่จะสั่งสอนให้จำเท่านั้น
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าแม่ไม่พอใจจะเรียกสินใหม่ทดแทนก็ได้
ประโยคนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนที่บอกว่าตีจริงแต่ไม่ได้ตีแรงเพียงแค่จะสั่งสอนให้จำเท่านั้น

รับได้แต่ประโยคที่มาต่อมาที่บอกว่าถ้าแม่ไม่พอใจจะเรียกสินใหม่ทดแทนก็ได้นะ

แม่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ้งความเลยก็แล้วกัน
บอกว่าจริงไม่ได้ต้องการเงินค่าเสียหายเลย
แต่รู้มาว่าครูศูนย์เด็กเล็กชอบใช้ความรุนแรงทำโทษเด็กเป็นประจำ
มีให้ยืนตากแดดบ้างล่ะเอาไม้เรียวตีแบบแรงบ้าง
ก็อยากให้ครูหยุดทำโทษเด็กนักเรียนแบบรุนแรงแบบนี้
หรือถ้าหากเด็กดื้อไม่เชื่อฟังจริงก็แจ้งผู้ปกครองมาดีกว่า
ถ้าคุณแม่ไม่พอใจหรือว่าอยากจะสินไหมทดแทนยังไงก็บอกประมาณเนี้ยถึงค่าทำขวัญนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แต่เราน่ะทำไมไม่บอกเราแจ้งตั้งแต่ น้องร้องไห้ตั้งแต่อยู่ในศูนย์ว่าเป็นอะไร

ตอนนี้ล่าสุดทางอบตเมืองพานสั่งตั้งกรรมการสอบสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายคุณแม่แล้วก็ฝ่ายคุณครูด้วย
ส่วนกรณีคดีความที่ผู้ปกครองแจ้งความเอาไว้เนี่ยตำรวจเขาก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป